พิธีกรรมความเชื่อเกี่ยวกับผู้ตายหรือว่าเกี่ยวกับศพเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะ
เป็นพิธีกรรมในงานศพของชาวบ้านทางภาคอีสาน
เขาทำการเคลื่อนศพออกจากบ้านว่าแต่ว่าเขาทำไปเพื่ออะไรไปดูค่ะ
ปัดไปแบบนี้แถวอีสานบ้านใครเคยทำแบบนี้ยังไงส่งมาบอกมาพูดคุยกันได้นะคุณผู้ชม
และพิธีนี้นะคะคุณชนะรู้จักดี

ปัดเสนียดออกจากบ้านของผู้ตาย
คือเขาถือว่าเป็นอีกหนึ่งพิธีในงานศพ
หลังจากที่คุณเนี่ยเคลื่อนย้ายโลงศพออกจากบ้านไปแล้ว
ซึ่งก่อนหน้าที่จะเคลื่อนย้ายศพออกไปเนี่ยค่ะ
เขาจะต้องมีการจุดประทัดนะคะ
แล้วจากนั้นนะพ่อพรามเนี่ยก็จะนำก้านของต้นพุทธา
ที่เขาถือ ก้านต้นพุษานะคะ อ๋อนี่คือก้านต้น
เอามาปัดมากวาดเสนียดจันไรให้ออกไป
โอ้โห ปัดออกไปแบบนี้แล้วผมอยู่ไม่ได้แล้วล่ะอย่างนี้
ใช่ นี่รายการเรายังไม่ทำการปัดนะ
ถ้าเราทำการปัดปั๊บคุณไปปั๊บเลยนะหาย เลย
ก็เคยไปแล้วแล้วก็เขาไล่กลับมาอยู่ที่นี่
เขาก็ปัดเสนียดทางนู้นผัด อ๋อ ก็เลยกลับมาอยู่รวมกัน
เอาอย่างนี้คือมันเป็นพิธีกรรมความเชื่อของชาวอีสานเขานะคะ
เขาจะต้องนำก้านพุษาเนี่ยไปจุ่มน้ำอบก่อนด้วยนะ

จุ่มน้ำอบหรือว่าน้ำหอมในถังจุ่มเสร็จ
แล้วก็จะมาปัดกวาดเหมือนปัดออกไปทางประตูบ้าน

เขาเชื่อกันว่าแบบนี้ถ้าเกิดว่าไม่ทำพิธีนี้
คนในบ้านที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย
อาจจะต้องพบเจอกับเรื่องที่ไม่ดี
เพราะว่าจะมีสิ่งไม่ดีเกิดขึ้น
และหลังจากที่เขามีการปัดกวาดเสนียดจันไรออกไปแล้ว
เขาจะนำก้านพุษาที่ปัดเนี่ยนะคะ

ลบ้านต้องเอาไปทิ้งให้ไกลเหมือนปัดออกไปเลยนะคะ
มันก็เป็นเรื่องราวความเชื่อของชาวบ้านในแต่ละพื้นที่นะ
อาจจะมีการเหมือนกันบ้างคล้ายกันบ้างแตกต่างกันบ้าง
แต่ก็มาเล่าสู่กันฟังจะได้เป็นข้อมูลความรู้กันไป

จัดงานศพเสร็จแล้วเคลื่อนย้ายศพไปที่วัด

ใช่ค่ะคลิปนี้เป็นคลิปของยายทอนนะคะ
ยายทอนเนี่ยมีเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อเยอะแยะมากมาย
แอบสงสัยว่าทำไมต้องเป็นก้านพุษา
เลยไปดูเพิ่มเติมบอกว่าต้นพุษาเนี่ย
ถือว่าเป็นต้นไม้ที่เป็นต้นไม้มงคล
ทั้งชาวอีสานชาวเหนือปลูกเอาไว้แล้วก็ใช้ก้านมาปัดเสนียดแบบนี้